ร้องได้ให้ล้าน

แจงจะสู้หรือจะหยุดครับ

หยุด
หยุด
สู้หรือหยุดครับ หยุดฮะ หยุดครับ โอเค
เป็นการตัดสินใจที่เยี่ยมยอดทุกทาง

ก็รับเงินนะครับที่สะสมมาในเพลงก่อนหน้านี้นะครับ
วันนี้น้องแจงของเรารับไป
บาทครับ

เป้าที่ตั้งไว้ว่าอยากจะได้หกหมื่น
แต่สุดท้ายก็ได้ไปแปดหมื่นบาท

เงินแปดหมื่นตรงนี้มันชุบชีวิตได้ขนาดไหน

ทั้งเลี้ยงดูอยากได้หยังก็หามาให้
ต่อไปนี้บ่ต้องเมื่อยแล้วเด้อ
ลาเฮ็ดให้ย่าสบายแล้วเด้อ

อะ

หนูก็มีความในใจอยากบอกพี่เป๊กกี้เหมือนกัน

ก็ต้องขอขอบคุณครอบครัวของน้องแจงนะครับ
วันนี้มาเป็นนักสู้ชีวิตในรายการของเราก็อย่างที่บอกนะครับ
น้องได้รับประสบอุบัติเหตุมากระทบกระเทือนผ่าศีรษะ

ก็อาจจะมีอาการแบบนี้ที่คุณผู้ชมได้เห็นนะครับ
คือแบบท้อไหมก็มันท้อแต่มันถอยไม่ได้อะค่ะ
มันเป็นไม่นานหรอกเดี๋ยวมันก็หายแล้วก็ต้องยอมรับสภาพกับทุกอย่างได้ในตอนนี้
แม่ ตอนที่หนูเป็นอยู่เนี่ยแม่ลำบากกับหนูมามากแล้ว
ถ้าหนูหายมา หนูจะต้องลำบากกว่าที่แม่เป็นมา เพื่อให้แม่ได้สบายขึ้น
ดีแล้วลูกเอ้ยดีแล้ว
ตอนนี้รับแล้วแปดหมื่น

ไม่ว่าต่อไปข้างหน้าชีวิตหนูกับย่าจะเป็นยังไง
ก็ขอขอบคุณรายการร้องได้ให้ล้านที่ให้โอกาสเราสองคนในวันนี้ค่ะ

เราไปพบกับภาพชีวิตของนักสู้ชีวิตคนต่อไปในรายการของเรากันเลยนะครับ

สู้ต้องขายให้หมด สวั
ดีเจ้า น้องจื่อเด็กหญิงลัญชิดา นามสกุลสารเสริญเจ้า
จื่อเล่นน้องจือนะข้าวฟาง อายุ สิบสอง ปี
เรียนอยู่โรงเรียนบ้านห้วยไคร้ชั้นป หก เจ้า จังหวัดพะเยา
ครอบครัวของหนูอยู่ด้วยกันทั้งหมดแปดคนค่ะ
มีปู่ย่าอาน้องและหนูค่ะ
พ่อกับแม่แยกทางกันค่ะ
แล้วก็ทิ้งหนูให้อยู่กับปู่กับย่าค่ะ
ปู่ของหนูชื่อปู่อ่อนค่ะ อายุ หกสิบสอง ปีค่ะ
รับจ้างก่อสร้างค่ะ
หนูสงสารปู่เพราะว่าปู่แก่แล้วต้องทำงานหนักค่ะ
ปู่ของหนูตามองเห็นข้างเดียวค่ะ
ตาอีกข้างหนึ่งของปู่เป็นมาตั้งแต่เกิด
มองมัวมัวค่ะ จะไม่ค่อยเห็นค่ะ

ครับ ถ้าเราไปทำงานรับจ้างมาวันหนึ่งก็ตก สามร้อย
แล้วก็มาให้หลานมันก็ไม่พอกินครับวันหนึ่ง

บางทีก็ไปงานเขาก็หมดก็ไม่มีทำครับ
ก็เราไม่มีเงินก็กลัวหลานไม่ได้กินอะไรครับ

ย่าชื่อย่าภูค่ะ
ย่าหนูรับจ้างเกี่ยวข้าวแล้วก็ปลูกผักค่ะ
ย่าหนูเป็นคนใจดีค่ะ หนูเรียกปู่กับย่าว่าแม่กับพ่อค่ะ
ข้าวฟ่างแพทแชมป์เป็นพี่น้องท้องเดียวกันสามคนนี่จ้ะ
แต่พ่อแม่เขาทิ้งหมดไปมีใหม่จ้ะ
เขาเอาไปปล่อยไว้ที่บ้านทวดเขานะจ๊ะ
ยายก็ไปเก็บมาเลี้ยงยายก็สงสารหลาน
อีกสองคนเป็นลูกของลูกชายคนเล็ก
มาเฟืองกับน้องก้าวสองคนนี้พ่อเขายังดูอยู่จ้ะ
ผมชื่อเกรียงไกร สรเสริญ เป็นพ่อของน้องมะเฟืองและน้องก้าวหน้า
ผมเลิกกับแม่เขาตอนได้สองปีกว่าๆครับผม
ต้องดูแลน้องคนเดียวพร้อมกับปู่กับย่าช่วยดูแล
น้องมะเฟืองป่วยเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว
ตั้งแต่อายุหกขวบตอนนี้อายุเก้าขวบ
น้องได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลมหาราชเชียงใหม่
แต่ตอนนี้น้องขาดการรักษามา สี่ห้า เดือน

ไม่รู้จะทำยังไงค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างจะสูง

เดี๋ยวพ่อจะพยายามหาตังค์ไปรักษาน้องให้ได้ครับผม
หนูสงสารน้องหนูที่ชื่อมะเฟืองค่ะ
เพราะว่าเขาป่วยเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวค่ะ
ถ้าน้องไม่ได้รักษาโรคน้องก็จะกำเริบ

น้องหนูไม่ได้ไปเรียนหนังสือ
คุณหมอบอกว่าถ้าน้องไปเรียนน้องก็จะติดเชื้อค่ะ
สงสารมะเฟืองจากที่เป็นมะเร็งนั่นน่ะ
มีอะไรก็ต้องหามาไม่มีก็ยืมหนี้ยืมสินเข้ามาจ้ะ
บ้านทั้งหลังก็ขายไปเลี้ยงหลาน

รักษามะเฟืองมาสามปีแล้วจ้ะ

ลดเลยเกล็ดเลือดเขาต่ำเอาไอ้น้ำมูกเขาออกมาจะเป็นเลือดหมดจ้ะ
ปอดเขาก็เป็นน้องตับก็เป็นน้อง
แล้วก็หัวใจโตมาทับปอดทับอะไร

หมอนัดมาเฟืองยี่สิบห้าเมษาแต่ไม่มีตังค์ไปค่ะ

ค่ารถสองคนมันก็สองร้อยกว่าบาท

ไปครั้งหนึ่งก็หมดไปหลายพันเหมือนกันค่ะ
บางทีหมอก็ให้นอนเป็นสองอาทิตย์
บางทีก็อาทิตย์บางทีก็สิบวันจ้ะ
พ่อฟ่างนี่เขารักน้องรักมะเฟืองมากเลยค่ะ

เขาไปรับจ้างล้างจานร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะ
บางทีกับข้าวเขาเหลือเขาก็ห่อมาให้น้องกินค่ะ
บางทีมีนิดเดียวเขาก็แบ่งกันกิน
นี่คือมะเฟืองน้องหนูคนที่หนูเป็นห่วงที่สุดค่ะ
พี่อยากบอกมะเฟืองว่าพี่รักมะเฟืองนะ
พี่อยากหาเงินให้มะเฟืองไปรักษา

เดินขายกันห้าคนพี่น้องค่ะ
ระหว่างเดินไปหนูกับน้องก็จะคุยเรื่อง

ใครขายมาก่อนคนนั้นชนะโอเคไหมโอเค
ไปขายกันห้าคนก็จะได้ประมาณ

เดือนแล้วก็ไม่มีเงินเดินทางจากบ้านไปเชียงใหม่สองร้อยกว่าโลค่ะ มีอาการยังไงบ้างพี่ไก่ เขาจะโทรมน้ำหนักลดกินไม่ได้
แปลว่ายังน้ออ้ายกับอาการเปลี่ยนไปร้ายยัง
ฟังโจทย์เพลงปริศนาและทายว่าเพลงที่คุณได้ยินคือเพลงอะไรลุ้นรับกิฟต์เซตจากไทยรัฐทีวีมูลค่าห้าร้อยบาท
สัปดาห์ละสิบรางวัลร่วมสนุกได้ทุกวันเสาร์ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาจนถึงวันอาทิตย์เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาที
เพียงเท่านี้ก็สามารถร่วมกิจกรรมร้องได้ให้ถ่ายได้แล้วจ้า